อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่านี่คือ
สัตว์อะไรเป็นซากสัตว์เป็นตัวอะไรกันแน่
คุณผู้ชมเริ่มส่งข้อความมาเยอะแล้วนะคะ

บอกว่าเขาไปเจออยู่กลางป่า

แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนหรือเป็นตัวอะไร
เพราะว่ารูปร่างหน้าตาแปลกมากก็เลยเอามาโพสต์เพื่ออยากจะถามว่ามันคืออะไร
แล้วโพสต์ไปเนี่ยคนดูเป็นล้านนะ คนไปช่วยตอบเยอะมากเลยคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ โอ้โห
ผมเจอในป่าครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไร
เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ ใครรู้จัก คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าตัวอะไรครับ

นี่ค่ะโพสต์วันหนึ่งคนดูเป็นล้าน
คุณผู้ชมคิดว่านี่คือตัวอะไรคะ
ก็จะเป็นเหมือนแบบสีดำแห้งหน่อยนะคะ
นกเพราะว่ามีปีกแต่ใบหูเนี่ยจะใหญ่เหมือนช้าง
เขาว่ากันว่าจะงอยปากคล้ายกับนกอินซีแบบนี้ค่ะ
มีแผ่นทองคำเปลวแปะอยู่หนึ่งแผ่นด้วยนะคะบนหัวนะคะ
เจ้าของคลิปเขาโพสต์เพราะเขาไม่รู้ว่านี่คืออะไรครับ ป่า
นี่คือตัวอะไรนี่เป็นซากสัตว์หรืออะไรกันแน่

เจอในป่าเขากลัวเขากลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเอากลับไปไว้ที่เดิมดีไหม
เนี่ยอยู่ดีแบบไปหยิบอะไรของใครมาหรือเปล่า
คนไปดูและแสดงความคิดเห็นเยอะ
บางคนบอกว่ามันคือไก่ผี

เอาไว้สะกดวิญญาณที่อยู่ในป่า
ไม่น่าเก็บกลับมาเลยนะเอาไปคืนเถอะ
ในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่มองว่าเอ๊ะหรือเป็นนก เป็นแบบ นกเหรอ
นกครุฑในตำนานป่าหิมพานหรือเปล่า
เป็นของหายากหรือเปล่า ครุฑเลยเหรอ?
เป็นเครื่องลางของขลังอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะคะ ครับ
บอกว่าค้างคาวนก คุณผู้ชมบางท่านบอกผีกระหัง
เดี๋ยวก่อนค่ะ ใช่เหรอคะคุณผู้ชมคะ เห็นไหมมีปีก
ทีมข่าวของเราไปถามนักสะสมเครื่องรางของขลังค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าคุณเล็กนะคะ
เขามีครุฑคล้ายกันเก้าตัวคล้ายกับภาพนี้เห็นไหมคะคล้ายไหมคะ
คล้ายกันเขาบอกว่าน่าจะไม่ใช่ของจริงนะคะสำหรับคนที่เอามาโพสต์เนี่ยค่ะ
สำหรับคลิป ที่เขาถือถืออยู่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ของจริง ใช่ค่ะ
ไม่น่าจะใช่ของจริงเพราะว่าไม่น่าจะไปอยู่ในป่าแล้วให้คนไปเจอได้ง่ายนะคะ
แต่ยอมรับว่านกครุฑมีจริง แต่สิ่งที่เห็นในคลิปไม่ใช่ของจริง
คือก่อนหน้านี้มีพรานชาวกะเหลี่ยงที่อยู่ภาคเหนือเข้าไปในถ้ำลึก
ไปเจอนกครุฑละสังขารอยู่ในท่านั่งนั่งสมาธิ อยู่ในถ้ำเป็นท่าแบบนั่งสมาธิเลยอะ นั่งขัดสมาธิ
ก็ใช้วิชาอาคมสะกดวิญญาณเอาแผ่นทองปิดเอาไว้ไม่ให้นกครุฑกลับไปพบของตนเองแล้วก็นำมาบูชา
ไม่ได้มีเอ่อใครที่สามารถที่จะเข้าไปแล้วไปไปเจอสิ่ง
อะไรเงี้ยมันมันมันเป็นไปไม่ได้ไง คือพวกนี้เขาจะต้องมีคาถาอาคมค่อนข้างระดับสูงเลยเพราะว่ามันเป็นของเก่าแก่แล้ว
ทานรุ่นใหม่มันก็ไม่มันไม่มีปัญญาไปเอามาได้หรอก
ครุฑเนี่ยเขาเวลาจะสละร่างเนี่ยหมายความว่า อ่าหมายความว่าเขามีบุญบารมีถึงขั้นหนึ่งแล้วเขาก็ไปสละร่าง

แต่ส่วนใหญ่นะพี่ก็จะเป็นเรื่องเรื่องแคล้วคลาดมาก
คือเวลาจะมีปัญหามีอะไรเงี้ยมันก็จะรอดไปรอดไปรอดไป

ไอ้ที่เขาไปเจออยู่กลางป่าใช่อันนั้น

พี่คิดว่าเขาสร้างสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อที่ให้มันใช่ไหมเฮ้ยผมไปเจอกาฝากมีที่ไหน
แต่ของคุณเล็กเนี่ยเป็นของจริง คุณเล็กบอกว่านอกจากซากนกครุฑแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีซากของวารีกุญชร
นี่คือของคุณเล็กนะฮะ ที่ส่งภาพมาให้เราดูของคุณเล็กค่ะ
ก็คือคลิปที่ชื่อว่ากุหลาบดำ

ไม่น่าจะใช่ของจริง
ก็บอกว่าเห็นคลิปแล้วโอ๊ยสร้างขึ้นมาเอง
ไม่มีทางจะไปเจอนกครุฑได้ในปัจจุบันนี้

จริงแล้วนกครุฑเขาเชื่อในเรื่องของโชคลาภหน้าที่การงานอำนาจ
ปัจจุบันก็มีคนเคารพนับถือเยอะนะคะในส่วนของนกครุฑ
นะคะ ครับผม มองดูแล้วนะครับนะฮะมนุษย์สร้างขึ้นมามากกว่าไม่ใช่ซากถ้าถ้าซากนกซากเหยี่ยวนกเหยี่ยวมันก็ต้องเน่าเหม็นเน่าไปแล้วครับไม่มีแล้วครับ มนุษย์สร้างขึ้นมา จากคนที่ทำอย่างนี้ขึ้นมา เพื่อการโปรโมตตัวเองอะโปรโมทขายคุดขายอะไรแบบเนี้ย
ครับผมคุดมีจริง

มีจริงบางทีอาจจะเป็นซากเกี่ยวซากอะไรนกที่มันตายไปแล้ว
แต่ว่ามองดูแล้วมันมนุษย์สร้างขึ้นมาอย่างแน่นอนครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นซากครุฑจริงๆคือครุฑเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตจริงไหมครับที่อยู่ที่
ในโลกเนี้ยครุฑมีจริงมีจริงมีจริงครับผม
ถ้ามีจริงนะโค้ชทุกคุณมาแล้วเหลือล้ำจริงครับ

มันเนี่ยทุกด้านนะครับ ทุกด้านเลยครับ

มันหนึ่งในโลกเลยครับมันไม่มีเดี๋ยวเนี้ยจริงครับ

มองดูแล้วไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นมา

อาจารย์ออสบ้างค่ะ รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์จากคณะศิลปศาสตร์และ ครับ
ทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์ออสเห็นคลิปนี้แล้วว่ายังไงลองฟังดูค่ะ เคสนี้เคยเกิดขึ้นในกรณีของมักกะลีผล นะที่มีคน
พยายามที่จะ ทำผลไม้หรือว่าเป็นเศษผลไม้
ที่มีลักษณะยาวๆแล้วก็มโนว่าเป็นนกกระเรียผลนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับอาจจะเป็นซากของนกที่ตาย
นี่นะคะอาจารย์ออสบอกว่าน่าจะเป็นซากสัตว์ที่คนประดิษฐ์ขึ้นมา
ถ้าไม่เชื่อก็ส่งมาก็ได้จะเข้าแล็บทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ให้นะคะ
เขาแหลบเลยนะเขาแหลบให้เลยค่ะแต่ประเด็นก็คือ
เราก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของตำนานเมืองฟ้าป่าหิมพานต์นะคะ
ที่มีเรื่องราวของสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายหลายชนิดนะคะ
คือครุฑเนี่ยค่ะได้รับพรให้เป็นอมตะ
ไม่มีสาตราวุธใดสามารถทำร้ายได้

มีวิชาผาดโผนพิสดารมีพละกำลังมหาศาลร่างกายแข็งแรงบินเร็วดุจสายฟ้าและมีสติปัญญาเฉียบแหลมนะคะ
ลักษณะทั่วไปของครุฑก็คือมีเศียรจะงอยปากเล็บ ปีกเหมือนพญานกอินทรีมีลำตัวแขนขาเหมือนมนุษย์
อันนี้เป็นเรื่องราวตามตำนานนะคะ ตามความเชื่อค่ะ ครับ
ถ้าหากว่าที่ไหนมีอาถรรพ์แรงให้นำเอาตราหรือว่าสัญลักษณ์ของพญาครุฑไปติดหรือบูชาไว้
ก็จะทำให้อาถรรพ์นั้นเสื่อมสลายไปในที่สุด
ครุฑล้างอาถรรพ์ได้นะคะก็เป็นสิ่งที่เชื่อถือกันมาช้านานแล้ว
คนโบราณเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าครุฑเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองมหาอำนาจ
เด็กคนไหนที่เกิดมาแล้วมีลักษณะปากคล้ายพญาครุฑ
ก็มองว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาเกิด
ก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตลักษณะประมาณนี้ค่ะ
ก็มีมุมที่เป็นตำนานเป็นความเชื่อด้วย
แต่สิ่งที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะหลายคนก็เลยมองว่าเป็นสิ่งที่คนทำขึ้นมาเอง